แม้ว่านายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระบอกว่าจะยกให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นไอดอลนะครับ
แต่ว่านายกรัฐมนตรีบอกว่าไม่สนใจในเรื่องนี้
แล้วก็ชี้ว่าจะปล่อยให้คดีสั่งจับสื่อแก้ผ้าเป็นไปตามกฎหมาย
ขณะที่ประหลัดจังหวัดขอนแก่นตอนนี้เริ่มสอบข้อเท็จจริงในวันพรุ่งนี้นะครับ
โดยจะเรียกพนักงานเทศบาลสามคนให้ปากคำในวันที่ สี่ สิงหาคม
และนายแพทย์เปรมศักดิ์เข้าให้ปากคำเป็นคนสุดท้ายในวันที่ ห้า สิงหาคม
รวมทั้งจะตรวจสอบภาพในแพทย์เปรมศักดิ์ที่ไปนั่งผูกข้อแขนข้างนักเรียนหญิงชั้นม ห้า
โดยวางเงินสด สี่แสนบาทพร้อมกับคู่มือรถยนต์ด้วย
ว่าจะทราบผลภายในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้
สรุปเรื่องส่งให้ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นตรวจสอบ
ว่านายแพทย์เปรมศักดิ์เข้าข่ายความผิดพระราชบัญญัติเทศบาลปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก หรือไม่
ขณะที่ผู้สื่อข่าว ห้า คนที่ปรากฏภาพภายในงานทอดผ้าป่ามหากุศล
เพื่อสมทบกองทุนศูนย์เฉลิมพระเกียรติช่วยเหลือผู้ป่วยโรคเอด
เข้าให้ปากคำพนักงานสอบสวนตำรวจภูทรเมืองขอนแก่น
หลังจากที่พันโทพิสิทธิชาญเจริญนายกสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดขอนแก่น
เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับนายแพทย์เปรมศักดิ์
ข้อหามินประมาทและความผิดพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์
เนื่องจากนายแพทย์เปรมศักดิ์ได้เฟซบุ๊กไลฟ์
โดยนำภาพสื่อมวลชนถือป้ายเงิน ห้าพัน บาท
ไปตัดต่อแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ระบุว่าสื่อมวลชนจังหวัดขอนแก่น
และอดีตสวหญิงต้องการทำลายชื่อเสียงของตัวเอง
พันตำรวจโทธวันสุธาวรัตน์นะครับรองผู้กำกับการสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรเมืองขอนแก่นกล่าวว่า
ได้สอบปากคำผู้สื่อข่าวทั้ง ห้า คนแล้ว
เพื่อรวบรวมหลักฐานและเตรียมเสนอสารออกหมายเรียกนายแพทย์เปรมศักดิ์
มารับทราบข้อกล่าวหาคดีหมินประมาทตามมาตรา สิบสี่
และความผิดพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์
ขณะที่นายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้ให้ความสนใจกรณีที่นายแพทย์เปรมศักดิ์

พร้อมระบุว่าส่วนตัวไม่เคยทำเรื่องแบบนายแพทย์เปรมศักดิ์
คงจะต้องปล่อยให้เหตุที่เกิดขึ้นเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายครับ